ความสนุกพร้อมเสียงหัวเราะจากสามพิธีกรคนเดิม ที่นำเอาเรื่องราวสาระดีๆ แต่แฝงไปด้วยความฮา พร้อมทั้งพูดคุยกับนักกีฬาเพาะกาย
ตเนสที่เป็นแชมป์โลกมาแล้วเจ็ดสมัยซ้อน โอ้โหเจ็ดสมัยซ้อน
จริง ถ้าพร้อมแล้วเอ้ยพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ

กับรายการ กวนกีฬา ลื่น ขอบขอบไม่ใช่ขอบใจนะครับ

และวันนี้นะครับกวนกีฬาของเรามีเรื่องราวมากมายกันเลยทีเดียว ครับผม

นาม

อยากให้ดูกันความน่ารักของกองเชียร์
นะครับเพราะว่าเป็นสีสัน น่ารักอยากเห็นไหม อืมตั้งตั้งแต่ย้อมผมแดงนี่เธอคิกขุมากเลยนะคะ

หันไปบอกผวาผวา เหมือนเด็ก

วาเล็กน้อย อันนี้จะเป็นเรื่องของกองเชียร์ ครับผม

พี่หอยปกติไปเชียร์ฟุตบอลไทยที่สนามไหมคะ ไปครับไป

ไม่มีบัตรจะไปนั่งโถ

มีบัตรก็ต้องไปก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมง

เพื่อที่จะไปหนึ่งก็คือต้องทาหน้าก่อน

ดูบรรยากาศหรือดูสาว ดูสาวๆฮะ

ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย
เซลฟี่ตัวเองบ้างเซลฟี่กับกลุ่มเพื่อนบ้าง
ครับแต่จะมีสิ่งที่พี่หอยพูดมาเมื่อกี้ด้วย

ยังกับมันเขาไม่ใช่นางสาวเขาเป็นนางฟ้าอยากเห็น ไปดูเลยไหมอยากเห็นว่าเขาไปทำอะไร

ช่วงป่วนสนามวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูสีสันนอกสนามก่อนการแข่งขัน
แมตช์ฟุตบอลทีมชาติไทยกับทีมชาติเมียนมา
หน้าสนามมีแฟนบอลมากมายทยอยเดินทางเข้าสู่บริเวณสนามการแข่งขัน

จะสังเกตได้ว่าก่อนเข้าสนามก็จะมีบูธกิจกรรมต่าง
ให้แฟนบอลได้ร่วมกิจกรรมมากมาย
แต่ที่เหมือนจะทำแทบทุกคนก่อนเข้าสนามก็คือการถ่ายรูปนั่นเอง
โอ้โหบ้างก็เซลฟี่

บ้างก็ถ่ายกันเป็นคู่เป็นขี้

แต่ที่ทำให้หัวใจผมพองโตก็คือ
เหล่าบรรดาพริตตี้สาวสวยที่ยืนอยู่บนตามบูธ
ก็มักจะมีคนเข้าไปขอถ่ายรูปเรื่อยๆ

โดยเฉพาะหนุ่มนั่นเองครับ
เราก็เลยอยากจะสอบถามให้แน่ชัดว่า
จริงๆแล้วพวกพี่ๆเขา
อยากจะถ่ายรูปกับใครมากกว่ากัน

พริตตี้สาวเหล่านี้กันแน่

จริง ๆ อยากถ่ายกับพี่ธนาครับ พี่ธนาครับ
โค้ชครับ โค้ชครับ โค้ชครับ นักฟุตบอลนะครับ
นักฟุตบอลนะครับ โอ้โห

ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนั่นเองล่ะครับ

ไว้หลบไว้อันนี้ก็เป็นสีสันความน่ารักน่ารัก

นั่นสิแล้วมันจะไปมันจะไปเก็บเงินที่ใคร
ตายแล้วจริงๆแล้วกฎระเบียบอะไรมันก็มี

แต่มันไม่แฟร์ที่คุณมาจุดนี้ทำให้เสียชื่อประเทศไทย
ผมก็ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้ก่อนว่าพลุแฟร์จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องในมุมของความช่วยเหลือนะครับ
ประโยชน์ของเขาจริงๆเลยข้อดีของจริงเลยคือว่านำเข้ามาเพื่อที่จะใช้ในทางการ
เหมือนสมมติแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
แต่ทีนี้เนี่ยเรานำมาใช้ในทางที่ผิดก็อาจจะคิดเพียงแค่ว่าให้เกิดความสุขสนานแต่ข้อเสียนั้นเยอะกว่า
แต่ช้ำใจอย่างเดียวที่แบบว่าพออ่านไปปั๊บเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเผาบ้านใคร

แต่คนข้างข้างคุณมันไม่ใช่มันเป็นเป็นคนอะมันไม่ใช่อะไรแหละ
ก็ช่วยกันแล้วกันนะอะไรที่ถูกต้องก็ทำตามนั้น
สมาพันธ์อาเซียน ตอนแรกนึกว่าดีแล้ว เออะไรนะ

ที่จะยาวเกินไป ครับผม อ่า โดนปรับนะครับไม่
ไม่ประมาณนะครับสี่หมื่นห้าพันเหรียญถึงห้าหมื่นเหรียญ
คือที่มาเลเซียโดน น่ะคูณไหมคูณ อ่า คูณ ลองดู

ประมาณล้านห้านี่คือคูณสามสิบสามนะ
คนดูเนี่ยประมาณกี่หมื่นคน

ยี่สิบสองเดี๋ยวนะล้าน อ่า

ห้า นั่ง อันนี้คือนักฟุตบอลช่วยกัน

ต้องหารายได้สำหรับตัวเองนะครับ

เพื่อที่จะเฉลี่ยการที่เขาจุดผู้แฟร์
อ้าวกดเครื่องคิดเลขเท่าไหร่ก็หารไม่ลงตัวสักที
เอาเป็นว่าการเชียร์ก็มีหลากหลายรูปแบบ

จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองกันนะครับ

ปล่อยให้พี่หอยเขาคิดเลขไปก่อน

เตี้ยมาคนหนึ่งเอาอยู่แน่นอน ครับผม ส่วนตัวนี้ เอาเอา ไป

แต่สายตาคุณดูดูถูกนะ
นะครับ ง่ายง่าย